ขยับลงใต้ไปที่พัทธลุงครับเหตุการณ์นี้
มีรถเก๋งคันหนึ่งพุ่งชนเข้าไปในบ้านซึ่งบ้านหลังนี้
มีคนแก่อยู่ข้างในอายุแปดสิบกว่า
แล้วก็ลูกชายของคุณยายป่วยติดเตียงนะฮะ
คิดดูนะ แล้วรถเก๋งพุ่งเข้าไปอะ ยายคือนอนอยู่เลยอะ
หวาดเสียวมากนะครับคนขับลงมาจากรถท่าทางคล้ายคนเมา
ตำรวจมาถึงไม่ได้เป่าแอลกอฮอลตรงนั้นนะฮะ
เอาทำไมอะคะ ไม่ได้เอาเครื่องเป่ามาด้วย
แล้วสักพักหนึ่งคนขับรถเก่งเห็นว่าโทรให้เพื่อนตำรวจมารับตัวออกไปจากจุดนั้นเลย
เอ้า งงนะครับแบบนี้ติดตามเรื่องนี้กันหน่อยฮะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมคุณมิ้นฮะ อัดเข้าไปเต็มแรงเลยนะคะเนี่ย
สี่ทุ่มสี่สิบสองนาทีครับ พุ่งเข้ามาเสียหลักเป๋มาจากตรงนั้นนะฮะ มายังไงคะคุณ
ไฟสว่างวาบมาแล้วพุ่งมาเลยครับ นี่นี่ เต็มแรงครับ ปาด มาเลยอะ อืม
วันที่สี่มีนาคมสี่ทุ่มกว่าเกือบห้าทุ่มครับ
วินาทีที่รถเก่งคันดังกล่าวเหมือนจะเสียหลักพุ่งมาชนกำแพงบ้าน
ลุเข้าไปในตัวบ้านแล้วในบ้านเกือบห้าทุ่ม
คนในบ้านนอนแล้วนะครับ ถ่ายคลิปเอาไว้หลังเกิดเรื่องครับ
หวนอายุแปดสิบสามเจ้าของบ้านเจ็บสาหัส
ข้อมือขวาหักสะโพกขวาหลุดครับ โอ้ย
แม้ว่าคุณยายตอนนี้อาการจะดีขึ้นแต่ยังขยับตัวไม่ได้
ส่วนลูกชายของคุณยายอายุสี่สิบเก้าครับป่วยติดเตียง
โชคยังดีว่าปลอดภัย คือ หัวรถเนี่ยหักไปอีกด้านหนึ่ง
คือถ้าเป๋มาอีกทางหนึ่งเนี่ยอาจจะอันตรายและหนักกว่านี้นะครับ
ตัวบ้านและทรัพย์สินกำพงกำแพงพังเสียหายอย่างที่เห็นนะครับ
หลายรายการเลย รถเก๋งคันดังกล่าวพังเสียหายบริเวณส่วนด้านหน้า
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอศรีบรรพฤษครับ ในจังหวัดพัทลุง
ปรากฏว่าจุดเกิดเหตุเป็นรอยต่อสองอำเภอคืออำเภอศรีบรรพตและอำเภอศรีนครินทร์
คนขับรถเก๋งตำรวจแจ้งข้อมูลบอกว่า
ชื่อนายสันติแสงทองเป็นสจพัทธลุงเขตหนึ่งอำเภอควนขนุน
เจ้าตัวจะว่ายังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตามเรื่องนี้กันต่อครับ
วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่นนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
ไปคุยกับลูกสะพ้ายของคุณยายหวน
คุณยายคือคนเจ็บนะและเป็นเจ้าของบ้าน
ลูกสะพ้ายเล่าให้ฟังบอกว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ย
คนขับเก๋งคันนั้นเขาลงมาจากรถท่าทางคล้ายๆเหมือนคนเมา
เขาบอกว่าเขาเพิ่งกลับมาจากงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่ของเพื่อน
ตำรวจบอกว่าไม่ได้เอาเครื่องเป่าวัดแอลกอฮอล

แล้วนายสันติยกหูโทรหาให้เพื่อนที่เป็นตำรวจ
มารับตัวออกไปจากจุดที่เกิดเหตุทันทีครับ

ชาวบ้านบอกว่าผิดหวังมากกับการทำงานของตำรวจ

แอลกอฮอล์ก่อนไม่ตรวจให้มันชัดก่อน
ปล่อยให้กลับบ้านไปเฉยต่อหน้าต่อตาของครอบครัวคนเจ็บ
และเจ้าของบ้านที่พังเสียหายเหรอเนี่ย
หลังเรื่องนี้เผยแพร่ออกไปครับ
นักข่าวในพื้นที่เอาไปโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
เจ้าหน้าที่อำเภอศรีบรรพฤษคนหนึ่งประสาน

อ้างว่าทำให้ภาพรวมของอำเภอศรีบรรพฤษเสียหาย

อืม คือโดยเวทมา กาไอ้เป่าแอลกอฮอล์เป็นว่าไอ้เป่าซึ่งก็ว่าก็ไม่ได้ป้ามา ซึ่งเนี่ยแต่ว่าก็ลง จือได้ก็ไม่มี เจอคนจับว่าเคยเจอไม่มีป้ายทะเบียนรถก็ไม่

ข้อมูลที่ลูกสะพ้ายของคนเจ็บเล่าให้ฟังครับ

ชื่อก็ไม่มีป้ายทะเบียนก็ไม่ตรง

แล้วทะเบียนรถก็ไม่ตรงกับคันที่ก่อเหตุ

สลับตัวเลขกันเช่นเก้าศูนย์สี่ห้าเป็นเก้าศูนย์

เห็นไหมครับภาพป้ายทะเบียนหลังรถเก่งคันสีแดง
นั่นคือ เก้าศูนย์สี่ห้า แล้วทำไมในใบนั้นเป็น เก้าศูนย์เก้าห้า เขาก็งงฮะ

ระหว่างนี้เราได้คุยกับผู้การจังหวัดพัทธลุงครับ
ท่านบอกว่าจากการสอบถามผู้ต้องหาบอกว่าดื่มไวน์มา หนึ่งถึงสอง แก้ว
หลังเกิดเหตุตำรวจก็นำตัวนายสันติไปตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับ
แต่ไปตรวจที่โรงพยาบาลศรีบรรพฤษช่วงประมาณตีสองเข้าสู่วันที่ห้ามีนา
โรงพยาบาลไม่มีห้องแล็บก็เลยเก็บเลือดแล้วนำไปส่งตรวจต่อไปครับ
ทางด้านพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อแจ้งข้อกล่าวหากับนายสันติเบื้องต้น
คือขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัสและทรัพย์สินเสียหาย
ถ้าหากผลตรวจเลือดออกมาพบว่าแอลกอฮอล์ตัวเลขเกินกฎหมายกำหนด
จะแจ้งข้อหาเพิ่มครับก็คือเมาแล้วขับ
ท่านผู้การจังหวัดคือใหญ่สุดของจังหวัดแล้วเนี่ยบอกแบบนี้ฮะ
ส่วนผู้ขับขี่เนี่ย นะ
บชื่อต่อมาว่าชื่อนายสันติแสงทองเนี่ย

ผู้ขับขี่ก็รับว่าก่อนหน้าเกิดเหตุเนี่ยดื่มไวน์มาแก้วสองแก้ว ครับ
ครับผม ก็ก็ต้องรอผลการตรวจครับ
ธรรมกับประชาชนอย่างเคร่งครัด ฟังแบบนี้ก็อุ่นใจหน่อยครับท่านผู้การครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงยืนยันไม่มีใครที่จะมีอิทธิพลเหนือกฎหมายครับ
นายสันติบอกกับตำรวจเบื้องต้นยอมรับว่าผิดจริงและยินดีชดใช้ค่าเสียหายให้ทุกอย่าง
ขณะเดียวกันคุณมิ้นคุณผู้ชมดูหน้าจอนี้ครับ
นี่คือบริเวณโค้งก่อนจะถึงบ้านหลังที่คุณยายนั้นประสบเหตุนะฮะ
ถนนเนี่ยเป็นโค้งอันตรายเป็นเนินและโค้งหักศอก
เคยเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง ปีก่อนมีชาวบ้านถูกรถชนตายสองศพตรงจุดนี้
เอาล่ะ สภาพคนขับขี่ส่วนหนึ่งสภาพรถส่วนหนึ่ง
บริเวณจุดเกิดเหตุโค้งตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่ง
ชาวบ้านเลยบอกว่าช่วยแก้ไขหน่อยได้ไหม
ติดตั้งไฟส่องสว่างหน่อยมีป้ายเตือนหน่อยป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซาก
และอาการของคุณยายล่าสุดยังคงอยู่ที่โรงพยาบาล
ยังต้องใส่ท่อใส่สายครับเข้าเฝือกที่แขน
คุณยายหายไวนะครับส่วนทางคดีและการเยียวยาช่วยเหลือก็
เดี๋ยวรอผู้ก่อเหตุเขาแจ้งรายละเอียดต่อไปฮะ